หมู่บ้านวังดานตำบลวังดานอำเภอกบินบุรีค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าคุณตำรวจมาช่วยจับคนขายยาบ้าให้หน่อย
ขายแบบลักษณะคือเร่ขายอะค่ะ
เหมือนขายไอศครีมกะทิ
ขายตามหมู่บ้านเขาเป็นห่วงลูกหลานที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะ
ว่าจะติดยาเสพติดกันหมดก็เลยเนี่ยค่ะโพสต์เฟซบุ๊ก
คำนี้เลยค่ะกราบเรียนเชิญตำรวจสพกบินบุรี
สพปราจีนบุรีมาจับยาบ้าที่เมืองวังดานหน่อย
ด้วยความเคารพอย่างสูงขายกันเหมือนไอติมเลย

กลับเรียนเชิญเลยนะคะเอาทีมข่าวพูดคุยกับเจ้าของโพสต์ค่ะ
บอกยินดีให้ข้อมูลเลยคุณนักข่าวไม่ปิดบังเลยนะ
บอกว่าที่ตัดสินใจโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
สงสารเด็กในหมู่บ้านวังดานตำบลวังดานอำเภออำเภอกบินบุรี
ตกเป็นธาตุยาเสพติดทั้งเสพทั้งขาย
แต่ละคนเป็นลูกหลานของคนในหมู่บ้านแหละ
ซื้อขายยาเสพติดง่ายมากเหมือนขายไอติมเลย
และนับวันจะยิ่งรุนแรงมากขึ้น
ฟังเสียงคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้หน่อยค่ะ
อยากเห็นยาเสพติดหมดไปจากวังดานค่ะ อยากให้วังดานเป็นพื้นที่สีขาว สีเขียวสีขาวอะไรก็ว่าไป
ไม่ใช่แบบสีขาวหรือยาไออย่างนี้มันก็ไม่ใช่เนอะ เมื่อก่อน
วัยรุ่นสมัยใหม่ก็นิยมใช้ยาเสพติด
ตำรวจสภกบินบุรีลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วนะคะ
เข้าไปสอบถามรายละเอียดจากเจ้าของโพสต์นี่แหละ
เพื่อติดตามหาเบาะแสกระบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่
เพื่อที่จะติดตามดำเนินคดีต่อไป
แต่คนที่โพสต์เนี่ยเขาบอกว่าลักษณะไม่ได้เป็นขายแบบเครือข่ายอะค่ะ
แบ่งกันเสพลักษณะแบ่งกันเสพ
สนุกอย่างนี้เหรอเออแต่ก็ไม่ควรทำนะผิดกฎหมาย